ดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็มีอดีตข้าราชการครูที่ออกมา
ร้องเรียนบอกว่าถูกตำรวจยิงปืนใส่บ้าน จนกระจกหน้าต่างแตกนะ
กระเด็นถูกแขนเขาบาดเจ็บส่วนภรรยาเนี่ยกระสุนเฉียวหัว
รอดตายบุดหวิดค่ะเนี่ยฮะนี่เขาชี้ให้ดูร่องรอยแบบนี้ครับ
เป็นรอยกระสุนที่ยิงทะลุกระจกบ้านจนแตกเศษกระจกนี้กระเด็นไปถูกแขน
นายประชาดึงสุวรรณ อดีตข้าราชการครูนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บบ้านอยู่ในซอยหลังสวนแปด
หมู่บ้านอวยชัยหนึ่งถนนหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัด ชุมพร Ikan rafting.
นายประชาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกคืนก่อน
ตอนนั้นกำลังตื่นขึ้นมาดูหลานอายุแปดเดือนที่ส่งเสียงร้อง
เพราะว่าหิวนมก็ตื่นมาพร้อมกับภรรยาที่เป็นอดีตผู้มนวยการโรงเรียน
ช่วงที่กำลังชงนมให้กับหลาน ได้ยินเสียงของตำรวจชั้นประทวนนายหนึ่ง
ที่เป็นเพื่อนบ้านกันเออะโวยวายอยู่กลางถนนหน้าบ้าน
พอมองผ่านหน้าต่างออกไปก็เห็นว่าตำรวจคนนี้
อยู่ในอาการเมาสุราพร้อมกับตะโกนว่า
นามสกุลตระกูลดึงสุวรรณมีอะไรดี
ดึงสุวรรณนี่ก็คือนามสกุลของเจ้าของบ้านเขา
ตัวเองก็ทีแรกก็จะออกไปดูแต่ภรรยาห้ามเอาไว้
บอกว่าอย่าออกไปเลยเขาเป็นตำรวจเขามีปืน
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พร้อมกับเสียงกระจกหน้าต่างบ้านแตก
กระจกกระเด็นเข้ามาที่บ้าน โดนเขาบาดเจ็บที่แขน
ส่วนกระสุนนั้นทะลุเฉียดศีรษะของภรรยา
รอดตายบุดหวิดนะฮะ ขณะที่กำลังก้มป้อนนมหลานเนี่ย
กระสุนเฉียวศีรษะไปเลย ก็เลยตะโกนบอกให้ลูกชายที่นอนอยู่ชั้นบนของบ้าน
ชั้นสองโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจสพหลังสวนก็มาระงับเหตุ
แล้วก็นำตัวตำรวจนายนั้นออกไปนะครับ นายประชาบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ของตำรวจที่ก่อเหตุได้มาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าลูกชายแค่โมโห
ทะเลาะกับเมียเท่านั้นแล้วก็ยังเตือนว่าอย่าให้เด็กไปวิ่งเล่น
ส่งเสียงดังแถวหน้าบ้านเขานะเพราะว่าเขาเครียดอยู่
มีอาการทางประสาทอาจใช้ปืนกราดยิงได้
นี่มาด้วยความเป็นห่วงนะ ที่แม่ของคนก่อเหตุมาด้วยความเป็นห่วง
บอกว่าบอกเด็กด้วยนะอย่าไปวิ่งเล่นเสียงดังหน้าบ้านเขานะเขาเครียดอยู่
เขามีอาการทางประสาทเดี๋ยวเขาจะใช้ปืนกราดยิงได้
เพราะว่าเขามีประวัติเคยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสุรานลมมาแล้ว
ต้องกินยาเป็นประจำ ทำให้นายประชารู้สึกว่าอย่างนี้จะปลอดภัยได้อย่างไร
เช่นเดียวกับชาวบ้านทั้งซอยก็หวาดภาวะกันหมด
ตอนนี้ทุกคนต่างปิดบ้านเงียบกลัวความไม่ปลอดภัย
พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเป็นคนที่มีประวัติเข้ารักษาอาการทางประสาทแบบนี้
ทำไมไม่นำตัวไปรักษา แล้วยังเป็นตำรวจแล้วพกปืนอยู่ได้แบบนี้หรือ
เมื่อวานตอนแม่เขาก็มาเยี่ยมผม ผมบอกว่าผมก็ รู้สึก มาบอกว่าทะเลาะกับเมีย
บอกว่าทะเลาะกับเมียทำไมไปยิงใส่บ้านชาวบ้าน
แล้วดูจุดดิ จนถึงตายได้
ไม่ปลอดภัยอะไม่ปลอดภัยเพราะเราก็ไม่การันตีได้ว่า
ถ้าคนอยู่ในสภาพจิตใจแบบนี้จะจะเกิดอะไรขึ้นอีกกับเราหรือกับคนอื่น
แล้วนี่แม่ส่วนตัวแม่เขาเองเนี่ยเมื่อวานเขาก็ เดินบอกกันว่า
ชาวบ้านในซอยนี้อย่าไปมองไปดูหน้าไปอะไรอย่ากลัวเขาจะเครียดขึ้นอีก
แล้วพอช่วงเย็นเด็กมาเล่นกันเนี่ยทุกวันเลยค่ะเด็กลูกหลานในซอยเนี่ยมาเล่น
แล้วก็จะมารวมพลกันที่บ้านเนี่ยเยอะเขาก็เตือนว่าอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวมันจะกราดยิงกราดใช้คำนี้เลยค่ะ
นี่มามาเตือนด้วยความเป็นห่วงนะเนี่ยความจริงแม่ของตำรวจคนนี้ต้องเตือนตัวเองด้วยนะ

เตือนชาวบ้านเขาหมดแล้วล่ะชาวบ้านเขาระวังแล้วระวังลูกชายจะกราดยิงตัวเอง
อยู่ด้วยกันแล้วลูกชายอาการอย่างนี้เนี่ยสำหรับตำรวจผู้ก่อเหตุนะครับ
ทราบชื่อแล้วนะครับชื่อว่าดาบตำรวจธีรเดชรุ่มจิต
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพปากน้ำหลังสวน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปดูที่บ้านปรากฏว่าวันนี้ปิดบ้านเงียบตั้งแต่เช้าเลย
ไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว ส่วนพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร บอกว่าเบื้องต้น
ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับตำรวจที่ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตจริง
หลังเข้ารับการรักษาอาการจนดีขึ้น ก็หยุดกินยาแล้วมาดื่มเหล้า
ทำให้อาการกำเริบขึ้นอีก หลังก่อเหตุเมื่อเช้าญาติพามามอบตัว
พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุแล้วแล้วญาติก็ประกันตัวออกไป
พาไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลสวนสรานรม พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ก็คือข้อเก่าหาพยายามฆ่าและความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
เรื่องการยิงปืนพกพาอาวุธปืน ตอนนี้ก็ให้ผู้บังคับบัญชา
ตั้งกรรมการสอบวินัยแล้ว โอ้น่ากลัว
น่ากลัวหลายครั้งที่คนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วก็ไม่รักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้ ตลอดเลยอะ
แล้วนี่เป็นตำรวจไงใช่ไหมเขามีปืนใช่ไหมมีปืนอยู่ใกล้ตัวอย่างนี้ยิ่งอันตรายใหญ่